โอ้โหนี่เรื่องใหญ่นะฮะใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับตรงแถวเส้นสุขุมวิทซอย
เมื่อวานเรานำเสนอไปสักสองวันที่แล้วเนอะที่มีเหตุเกิดขึ้น
ตรงแถวนี้ไม่ไกลมากราชปรารบ
แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับไปเกิดตรงแถวสุขุมวิทย์อย่างที่ผมบอก
สุขุมวิทย์หกสิบสี่ทับหนึ่งนะครับรถบรรทุกสิบล้อนั้นเหยียบแผ่นปูน
ที่ปิดท่อวางสายไฟใต้ดินครับแล้วปรากฏว่ามันเกิดซุดนะ
ตัวรถเนี่ยไปคาอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมครับไปดูคลิปกันหน่อยฮะ
มาไม่ได้แล้วต้องไม่ต้องเขาต้องรีบต้องวิ่งเลนยังไม่ออกมาเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ภาพเดียวกันเลยนะ
กับที่เกิดเมื่อตรงศรีอยุธยาใช่ไหมคะ ใช่แต่อันนี้เนี่ย
คุณผู้ชมครับเคสนี้เป็นรถบรรทุกนะครับ
เหยียบแผ่นปูนเส้นผ่านศูนย์กลางเจ็ดเมตร
ปิดอุโมงแนวสายไฟใต้ดินเนี่ยนะครับที่บอกลึกสิบห้าเมตรครับ

ปากซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ทับหนึ่งกรุงเทพมหานครครับเนี่ยฮะตัวรถก็ ตกลงไปที่บริเวณอุโมงค์นะครับ
แล้วก็ไปคาอยู่แบบนี้ครับเกิดขึ้นก่อนเที่ยงแป๊บหนึ่งฮะช่วงสายนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
ที่ผ่านมามีรถแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์ครับได้รับความเสียหายมีคนบาดเจ็บด้วยนะฮะ ใช่
เจ็บไปสองคนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับและแน่นอนครับเส้นสุขุมวิทย์
คุณผู้ชมครับพอเกิดแบบนี้ขึ้นการจราจรนั้นเป็นอมภาษณ์นะครับ
แต่ว่าเท่าที่เข้าไปตรวจสอบตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเขาพยายามจะระบายรถนะ
เพราะมันเกิดตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้วใช่ไหมครับตอนนี้สี่โมงกว่าคนรู้ข่าวกันหมดแล้วเลี่ยงเลี่ยงได้เลี่ยง
แล้วก็มีการเคลียร์รถที่ติดออกไปตามเส้นทางที่สามารถไปได้
แล้วนี่คือภาพล่าสุดที่ทางไทยรัฐออนไลน์เนี่ยได้ตอนนี้ติดตามอยู่นะคะ
ทางไทยรัฐออนไลน์เกาะติดอยู่เพราะว่ายังไม่ได้มีการเอารถบรรทุกออก
เนื่องจากว่ามันต้องมีการใช้อุปกรณ์อะไรต่างนานาแล้วก็รถเนี่ย
คือหมายความว่าการจราจรมันคับข้างหนาแน่นนะคะ
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่จะใช้เส้นทางนี้จะทำยังไงนะคะ
แล้วก็เขา มีการดูแลเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ยังไงได้บ้าง

ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับทางคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
มีทีมโยธาเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพระขนงครับ
ไปตรวจสอบนะครับเอารถเคลนมาเตรียมเคลื่อนย้ายรถบรรทุกนะครับ
อันนี้ย้อนให้ดูก่อนนะ ภายหลังจากการตรวจสอบครับ ค่ะ
เบื้องต้นก็ตั้งเอาไว้สองประเด็นในสาเหตุที่ทำให้รถบรรทุกเนี่ยตกลงไป
ก็คือว่ารถบรรทุกสิบล้อนะครับ
บรรทุกดินมาเกินน้ำหนักมาตรฐาน ยี่สิบห้า ตันหรือไม่
ซึ่งทางผู้ว่านั้นกล่าวว่าจากการประเมินและคำนวณเบื้องต้น
น่าจะบรรทุกเกินสามสิบตัน
แต่ยังไงก็ต้องยกขึ้นมาแล้วมาชั่งกันอีกทีนึงนะครับ
ประเด็นครับคือคานเหล็กที่วางด้านล่าง
แผ่นปูนรับน้ำหนักได้ตามมาตรฐานหรือไม่นะครับคุณผู้ชมครับ
มีเสียงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
ป่านี่ก็จะเปิดออกลงไปทำงานตีห้าก็ปิดถูกไหม
มันก็เกิดการเฟลเกิดการเสียหายตรงฝานี้

เพราะฝาที่ที่มักกะสันเป็นฝาแผ่นเดียวยาวอย่างนี้
อันนี้มันมีเหล็กตรงกลางแล้วก็มีฝาสี่แผ่น วาง
ก็เลยว่าคานตรงกลางเนี่ยมีปัญหา
การทำการมีปัญหาก็จะมีสองอันลดน้ำหนักเกินหรือเปล่า
หรือว่าไอ้ตัวคานไม่ได้มาตรฐาน เนี่ยครับ
คนขับรถบรรทุกพี่เต้นคุณผู้ชมครับ
บอกว่าบรรทุกดินออกจากไซส์งานก่อสร้าง
เป็นการก่อสร้างคอนโดแถวนั้นแหละนะครับ

เพื่อจะบรรทุกดินไปที่นครปฐมครับ

ยืนยันว่าไม่ได้ขับมาด้วยความเร็ว
ส่วนจะบรรทุกน้ำหนักเกินไหม

และครั้งนี้ก็เพิ่งจะบรรทุกดินเป็นเที่ยวแรกนะครับ
เบื้องต้นการแก้ไขหลังจากนี้ครับ
จะเอาใช้เครนขนาดหกสิบตันนั้นมายกรถบรรทุกออก
แต่ถ้าเกิดยกไม่ได้ก็จะประสานเครนขนาดร้อยตันมายกแทนครับ
และจะเอารถเนี่ยในส่วนของเครื่องชั่งเนี่ยมาตรวจสอบรถบรรทุกด้วยนะครับ
ว่าบรรทุกมาน้ำหนักเกินไหม
จากนั้นจะนำคานเหล็กมาซ่อมแซมครับ

จึงต้องปิดถนนบริเวณดังกล่าวชั่วคราวนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหเห็นแบบนี้เดินทางไปแถวนั้นเนี่ย
คงต้องเดี๋ยวเขาจะมีทางเลี่ยงบอกนะครับ
ง่ายไม่ต้องอะไรมากถ้าคุณผู้ชมใช้แผนที่ผ่านทางสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ
พาเลี่ยงแน่นอน นะครับ ใช่ นะคะ
คือแล้วมันเกิดเพิ่งเกิดแบบคราวที่แล้วก็สดร้อนเมื่อสองวันก่อนเองนะคะ

ก็อย่างที่บอกว่าตกลงมันเกิดจาก วิศวกรรมการสร้างถนนที่เป็นเรื่องของคาน
หรือว่ารถบรรทุกน้ำหนักเกินจนทำให้ถนนมันเกิดซุดลงมา

ตอนนี้ในพื้นที่กำลังมีความพยายามที่จะเคลียร์นะคะรถบรรทุกออกจากถนนนะคะ
เราจะไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
รวมถึงสภาพการจราจรณบริเวณนั้นด้วย
กับคุณสรวิทย์บุญจันคงผู้สื่อข่าวของไทยรัฐออนไลน์

ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมรายงานสดอยู่บริเวณด้านบน
ตอนนี้สิบสาม สิบหกนาฬิกานะครับ สามสิบห้านาที
ซึ่งเป็นเวลากว่าห้าชั่วโมงนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์รถสิบล้อเนี่ย
ตกลงไปบนหลุมที่อยู่กลางถนนสุขุมวิทนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอ่า
สำหรับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตอนนี้มีการนำรถแบ็คโฮนะครับ
ตักดินออกจากรถสิบล้อคันที่ตกลงไปในหลุมณขณะนี้
แล้วก็จะมีการตักดินขึ้นมาในตอนนี้นะตักไปแล้วประมาณสามคันรถ
น่าจะต้องใช้อีกหนึ่งคันรถนะครับในการตักดินออก
เพื่อเป็นขบวนการขั้นตอนในการทอนน้ำหนักรถให้มีน้ำหนักเบาขึ้น
เพื่อที่จะใช้รถเคนห้าสิบตันที่อยู่บริเวณด้านหน้ารถตอนนี้เนี่ย
ยกรถสิบล้อขึ้นมาจากหลุมตอนนี้นะครับสำหรับการจราจรครับ
ตอนนี้มีการปิดการจราจรฝั่ง ถนนสุขุมวิทจากเส้นทาง บี ที เอส อุดมสุข
มุ่งหน้าถนนมุ่งหน้า บี ที เอส ปุณณวิถีนะครับเป็นเส้นทางประมาณห้าร้อยเมตร
จะต้องเบี่ยงไปวิ่งในเส้นทางฝั่งขาออกแทนนะครับซึ่งทำให้การจราจรตอนนี้ติดขัดค่อนข้างมากเลยนะครับ
ก็เตือนพี่น้องประชาชนนะครับที่จะต้องเดินทางผ่านเส้นทางนี้ในตอนนี้
แล้วก็ตอนเย็นวันนี้เนี่ยให้สามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางได้นะครับ
โดยพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากฝั่งสมุทรปราการฝั่งบางนาเนี่ย
สามารถเลี้ยวเลี่ยงไปวิ่งเส้นบางนาตราดแล้วก็วิ่งเข้าเส้นศรีนครินทร์ได้แทนนะครับ
ส่วนทางประชาชนที่เดินทางมาจากฝั่งกรุงเทพฝั่งอ่อนนุชเนี่ย
สามารถเลี้ยวเข้าเส้นพัฒนาการเส้นอ่อนนุชเพื่อไปวิ่งเส้นศรีนครินทร์แทนได้นะครับ
เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงรถติดในช่วงเย็นวันนี้ นะครับ
สำหรับอีกประเด็นหนึ่งครับที่มีการพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลณขณะนี้นะครับ
สำหรับประเด็นเรื่องของสติกเกอร์รูปดาวที่มีการติดไว้บริเวณด้านหน้ารถสิบล้อรถบรรทุกคันนี้นะครับ
ก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับสวยสติ๊กเกอร์ที่มีการเปิดเผยเคยเปิดเผยออกมา
โดยเรื่องนี้ครับก่อนหน้านี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ได้มีการพูดถึงมาแล้วนะครับว่า

ไม่ได้มีการตรวจสอบน้ำหนักรถบรรทุกอยู่แล้วนะครับ
นี่ครับณขณะนี้ถ้าดูบนท้องฟ้าที่อยู่เหนือสุขุมวิทณขณะนี้

อาจจะสร้างความยากลำบากให้กับเจ้าหน้าที่มากยิ่งขึ้น
เพราะว่าฝนเนี่ยอาจจะตกลงมาได้นะครับ
เพราะว่าท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว
อาจจะทำให้ปฏิบัติการเนี่ยล่าช้าขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังรอรถบรรทุกคันที่สี่
เข้ามาเพื่อถ่ายน้ำหนักดินออกจากรถสิบล้อคันนี้นะครับ
คาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นคันที่สี่เสร็จแล้วเนี่ย

เป็นการยกรถคันนี้เคลื่อนไปที่บริเวณด้านหน้า
และรถแบล็คโฮคันนี้จะกดน้ำหนักไว้ที่บริเวณด้านบน
ทำให้กระบวนการยกเนี่ยสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
คาดว่าเย็นวันนี้อาจจะยังเสร็จไม่ทันนะครับ
ก็เตือนประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้กันเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในพื้นที่

ล้กับปากซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ทับหนึ่ง
ที่เกิดเหตุรถบรรทุกสิบล้อตกลงไปในหลุมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณสรวิทย์ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเย็นวันนี้นะคะ

โดยเฉพาะชาวสุขุมวิทย์ที่ต้องใช้เส้นทางนี้นะคะ

เขาก็จะใช้วิธีใช้เบี่ยงเลน

เลนที่เหลือในฝั่งขาออกเนี่ย

เพราะว่ามันมีรถในฝั่งขาเข้ามาใช้ด้วยนะคะ

ถ้ามาจากบางนาใช้ศรีนครินนะคะ
ก็ขนานคู่กันไปแล้วไปออกอีกทางหนึ่งได้ นะคะ ครับ

ก็ใช้บ้างใช้บ้าง นะคะใช้ ใช้บ้าง
แต่เย็นนี้คงไม่ได้ใช้

ใช่ผมจะบอกว่าตอนนี้ฝนตกนะฮะ

หลายเขตในพื้นที่ฝั่งทนนะครับ

เขาบอกว่าใช้เวลาเป็นหลักชั่วโมง
พยายามจะเขาเรียกไงซ่อมให้เสร็จเป็นการชั่วคราวใช่ไหม
แต่คืนนี้ไม่เสร็จวันนี้ไม่เสร็จนะคะ
เพราะว่าเขาอย่างที่คุณสรวิทย์รายงานก็คือว่า

ต้องทยอยเอาดินออกแล้วถึงค่อยเอารถออก
เนื่องจากมันบรรทุกเอาไว้หนักมาก
เพราะฉะนั้นที่รายงานไปตอนแรกว่าอาจจะเสร็จภายในเวลา

ต้องรอดูอีกทีเนาะนะครับว่ามัน จะไป นานขนาดไหน ใช่ ค่ะ ใช่

ที่ผู้สื่อข่าวเรารายงานเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ที่ก่อนหน้านี้ทางสส คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนั้นออกมา
มามาแฉใช่ไหมมาเปิด เผยเรื่องของ สวยสติ๊กเกอร์อะไรต่าง ใช่ ค่ะ